มาค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะมาอัปเดตแฟชั่นคู่แม่ลูกดีกว่าน่ารักแบบแฝดเขาเป็นยังไงเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมคุณเนยชติกาแล้วน้องลาลินนั่นเองคู่นี้น่ารักนะดูซะก่อนนี่
ล่าสุดค่ะมาพร้อมคอลเคชั่นชุดว่ายน้ำนะจ๊ะแบบเจอกันเป๊ะเลยนะแล้วต้องบอกว่าแม่เนยเนี่ยเขาให้ฉายาลูกสาวนะว่ามินิมีหมายถึงเหมือนเป็นแม่เนยเนี่ยในร่างจิ๋วแบบนี้น่ารักทีเดียว
ต่ออีกคู่ค่ะคนนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะลีเดียแล้วก็เดมี่คุณผู้ชมนี่ คู่นี้ นะคะแม่ลีเดียแล้วก็น้องเดมี่บ้านนี้มีลูกสาวนะเหมือนจะเป็นฝาแฝดคุณแม่เลยก็ว่าได้ยิ่งเวลาใส่ชุดแบบเดียวกันนะยิ่งน่ารักเข้าไปอีกน่ารักแป๋วแหววสมชื่อเลย นี่แป๋วแหวว อืม
จริง ค่ะมาต่อกันที่บ้านนี้ค่ะบ้านของแม่อุ้มลักษณาและน้องดิสนีย์หรือว่าน้องดิส ดิสบ้านนี้เนี่ย คุณแม่เขาแซ่บแซ่บนะแต่ ลูกสาวนี่ก็ น่ารักสดใสสุดๆนะคะ ใส่ชุดเหมือนกับคุณแม่แล้วน่ารักไม่เบาเลยนะลูกนะ อืม อุ๊ ย ยิ้มน่ารักจังเลย ลูกค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าน้องดิสนี่นี่พูดเก่งมากแล้วต้องยกความดีความชอบให้กับแม่อุ้มนี่แหละค่ะตามประกบตามสอนให้พูดทั้งวันรีวิวสินค้าก็เก่งเก่งนะ
ยังมีอีกหนึ่งบ้านที่น่ารักไม่แพ้กันนะคะก็คือบ้านของคุณแม่พอลล่าและน้องไลลาลูกสาวคนโต บ้านนี้ต้องสังเกตดีๆนะ ไม่งั้นจะคิดว่ามีพอลล่าสองคนคือหน้าคล้ายกัน มากคุณผู้ชม ค่ะแถมใส่ชุดที่เหมือนกันก็น่ารักกันไปอีกคุณมาดูดิ โอ้ฝาแฝด เลยแหละ อืม ใช่ ค่ะ
ใช่ปิดท้ายกับคู่นี้คุณผู้ชมสายฮาจ้าแม่ลูกคู่นี้นี่เลยคุณแพทย์ณปภาแล้วก็น้องเรซซิ่งอย่างที่ทราบนะคะเขาก็มาโอ้โหสายตลก
นึกว่าแฝดผิดฝาแต่ก็น่ารักทั้งคู่นะจ๊ะ